ยอดรวมตอนนี้มีผู้เสียชีวิตสี่สิบเอ็ดศพแล้ว
แล้วก็มีญาติพี่น้องของผู้ที่ศูนย์หายแล้วก็ผู้ที่เสียชีวิต
ซึ่งก็เป็นชาวจีนเดินทางมาที่ไทยเยอะ
มาที่โรงพยาบาลเพื่อติดตามหาญาติของเขานะครับ

แล้วก็ที่บรรยากาศในโรงพยาบาลวชิระภูเก็ตนั้นก็พบว่ามี
ญาติของนักท่องเที่ยวชาวจีนที่ศูนย์หายและก็เสียชีวิต
เดินทางมาตรวจสอบข้อมูลแล้วก็ดูรายชื่อกันอย่างต่อเนื่องครับ
นายนรพัฒน์ปลอดทองผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ต
แถลงยืนยันตัวเลขผู้เสียชีวิตเพิ่มเติมอีกแปดคน
ทำให้ยอดรวมจนถึงขณะนี้มีผู้เสียชีวิตรวม สี่สิบเอ็ด คน
ยังคงเหลือผู้สูญหายที่ต้องค้นหาอีกสิบห้าคน
พลเรือตรีเจริญพลคุ้มราศีรองผู้บัญชาการทัพเรือภาคที่สามกล่าวว่า
ขณะนี้การปฏิบัติการใต้น้ำในการตรวจค้นหาในซากเรือ
ยืนยัน เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับไม่มีผู้สูญหายตกค้าง
แต่ยังไม่ยกเลิกการค้นหาผู้สูญหาย
โดยยังคงดำน้ำสำรวจรอบลำเรือนะครับกินรัศมีห้าร้อยเมตร
ในวันพรุ่งนี้จะจัดอากาศยานประกอบด้วย
เฮลิคอปเตอร์และเครื่องบินลาดตระเวนของกองทัพเรือ

ปฏิบัติการตามช่วงเวลาต่อเนื่อง
ตั้งแต่ตะวันขึ้นจนถึงตะวันตกดินนะครับ
และก็เพิ่มรัศมีการค้นหาให้เลยเกาะพีพีไปถึงจังหวัดกระบี
ด้านนายแพทย์จิรพันธ์เต้พันธ์นะครับ

กล่าวว่าการพิสูจน์อัตลักษณ์บุคคลของผู้เสียชีวิต
ซึ่งทั้งหมดเก็บไว้ที่โรงพยาบาลวชิระภูเก็ต
โดย สามสิบสาม ศพแรกที่พบระหว่างวันที่ ห้า ถึงวันที่ หก กรกฎาคม
ตรวจเอกลักษณ์บุคคลเรียบร้อยแล้วสิบสองศพ

ทันตแพทย์โรงพยาบาลตำรวจหนึ่งคนมาช่วยดำเนินการ

จะลำเลียงไปเก็บไว้ที่วัดโคสิตวิหาร
และดำเนินการตามขั้นตอนทางการแพทย์
และขั้นตอนของสถานกงศูนย์
ก่อนให้ญาติตัดสินใจว่าจะนำศพกลับประเทศ

ขณะที่พลโทพรศักดิ์ภูลสวัสดิ์แม่ทัพน้อยภาคที่สี่นะครับ
กล่าวถึงภารกิจการสนับสนุนการปฏิบัติงาน

สนับสนุนเสบียงครัวสนามชุดแพทย์เคลื่อนที่และกำลังพล
ขณะที่บรรยากาศที่โรงพยาบาลวชิระภูเก็ต
บรรดายญาติของผู้ที่ได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตจากเหตุการณ์เรือล่ม

ต่างเดินทางมาตรวจสอบรายชื่อ
ญาติของตัวเองที่ได้รับบาดเจ็บศูนย์หายและก็เสียชีวิตกันอย่างต่อเนื่อง
โดยมีเจ้าหน้าที่จากหลายหน่วยงานได้บริณาการทำงานร่วมกัน
ในการปฏิบัติหน้าที่อำนวยความสะดวกและช่วยเหลือ
ไม่ว่าจะเป็นแพทย์พยาบาลตำรวจท่องเที่ยวตำรวจพิสูจน์หลักฐาน
ทีมนิติเวศจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติ

อาสาสมัครล่ามและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ทั้งนี้ในส่วนของขั้นตอนดำเนินงานทั้งหมด
จะมีร่ามอาสาสมัครคอยอำนวยความสะดวกให้ในแต่ละขั้นตอน
ซักซ้อมความเข้าใจในการปฏิบัติงาน
ให้เข้าใจตรงกันเกี่ยวกับการสื่อสาร
รวมถึงจุดต่างว่าจะต้องดำเนินการในจุดใดบ้าง
และในขณะเดียวกันญาติที่ยังอยู่ระหว่างการติดต่อประสานงานที่โรงพยาบาล
ทางโรงพยาบาลก็ได้มีการจัดเตรียมอาหารเครื่องดื่มและสิ่งอำนวยความสะดวกต่าง
โดยเฉพาะในเรื่องที่พักรอให้กับญาติอย่างเต็มที่
รวมทั้งมีการอำนวยความสะดวกให้แก่ญาติในเรื่องของการติดต่อสื่อสาร
ไม่ว่าจะเป็นการแจกซิมโทรศัพท์และการตั้งจุดบริการโทรศัพท์เพื่อให้ญาติสามารถใช้โทรศัพท์ติด
สำหรับการค้นหาผู้สูญหายอีก สิบห้า คนนะครับก็จะมีการค้นหาอย่างต่อเนื่องในวันพรุ่งนี้นะครับโดยเจ้าหน้าที่นั้นก็จะบูรณาการทำงานร่วมกันทั้งจากประเทศจีนและก็ประเทศไทยนะครับซึ่งทั้งหมดนั้นก็คาดว่าน่าจะให้เสร็จสิ้นภารกิจได้ในวันพรุ่งนี้เพราะว่ายิ่ง
นานวันนั้น อัตลักษณ์บุคคลก็จะยิ่งพิสูจน์มากยิ่งขึ้นครับ สมศักดิ์ศรีชุ่มทีมข่าวไทย
รายงานจากท่าเรืออ่าวฉลองจังหวัดภูเก็ตครับ